มันก็ต้องไปหาสิ่งมีชีวิตในการกิน
แต่กลายเป็นว่าสู้ชีวิตจนชีวิตต้องสู้กลับเจ้างูเนี่ยแหละครับ
สู่ขิดไปแล้วไอ้งูตัวนี้

งูมันเลื้อยเข้ามาในเล้าหวังจะกินไก่สละมัง
แต่มันคงลืมไปว่ามันยังเป็นงูตัวหน่อย

นี่ครับไก่ตัวนี้สู้กลับ กินมันซะเลย

กินดันหัวเลยนะเห็นไหม
แล้วเดี๋ยวมันจะกลืนเข้าไปต่อยังไงรู้ไหม

จิกแล้วก็กินหัวงูเข้าไปเลย
แล้วค่อยกัดกินกัดกินไปเรื่อย

โอ้โหตายแล้วงูตายแล้ว
ไม่รู้จริงนะว่าเป็นงูมีพิษหรือเปล่า
ไม่งั้นไก่ตัวนี้จะกลายเป็นไก่พ่นพิษได้นะ

ไก่ไปจิกตัวไหนแล้วมันมีพิษนะ